อันนี้ก็เป็นเหตุสลดส่งท้ายปี มีผู้โดยสารเขานั่งรถตู้จะกลับไปหาครอบครัวที่ภูมิลำเนาอะนะคะ
แต่ระหว่างทางเนี่ยรถเสียก็เลยจ้างรถอีกคันไปส่ง
คุณผู้ชมคะปรากฏว่ารถคันนั้นไปตกคลองเสียชีวิตสี่ศพค่ะ
นี่คือวินาทีที่กู้ภัยช่วยกันนำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายออกมาจากซากรถนะคะ
จมอยู่กลางคลองระพีพัฒน์ใต้ทางด่วนมอเตอร์
คลองหลวงปฐุมธานีค่ะคือหลังจากช่วยเหลือผู้โดยสารและคนขับที่รอดชีวิตออกมาได้เจ็ดคน
ศักดิ์อายุห้าสิบปีเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต
เล่าให้ฟังว่านั่งรถตู้คันนี้มาจากมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
จะเดินทางไปจังหวัดสกลนคร
พอมาถึงที่ปั๊มปตทคลองสามปฐุมธานีรถเสียไปต่อไม่ได้
คนขับรถก็เลยติดต่อให้นายสมนึกอิ่มพวงคนขับรถตู้คันเกิดเหตุนะคะ
รถเขาจอดอยู่ในปั๊มน้ำมันพอดีขอให้ไปส่งผู้โดยสารแทน
ก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่อยู่แถวนั้นก็เลยจ้าง
แต่กลายเป็นว่าพอเปลี่ยนเป็นรถของนายสมนึกเนี่ย
มาถึงจุดที่เกิดเหตุพุ่งลงคลองไปเลย
ตัวนายยศศักดิ์ผู้ที่รอดชีวิตนะคะบอกว่า
ตัวเขากับผู้โดยสารคนอื่นพยายามจะตะเกียกตะกายออกมาจากรถ
ลองไปฟังเสียงผู้รอดชีวิตดูนะคะ
คือมันเป็นรถล่องใช่ไหมต่างจังหวัดอะ แล้วทีเนี้ย รถมันเสียหม้อน้ำแตกหม้อน้ำมันตรงเนี้ยตรงคลองสามนะปตทอะ แล้วทีเนี้ย ไอ้รถตู้คันเนี้ยเขาจอด

จากกันเขาจอดอยู่ตรงนั้นแล้วเจ้าของรถตู้นั้นก็เลยติดต่อ ติดต่อบอกว่าให้ไปส่งสกลนคร
ใช่ผมก็จ่ายคนละเก้าร้อย ถึงบ้านเลย จ่ายคนละเก้าร้อย ใช่แล้วอาการไม่ดีคน
เนี่ยค่ะเลยไม่แน่ใจว่าคนขับรถตู้คันนี้เมาหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าสันนิษฐานเอาไว้ว่าอาจจะเมาค่ะหรือไม่ก็ไม่ชินเส้นทางค่ะ
เดี๋ยวจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง

ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะได้นำร่างไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ช่วงบ่ายวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตมาติดต่อขอรับศพท่ามกลางความโศกเศร้านะคะ
พี่ชายของนางสาวพัสราผู้เสียชีวิตให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่านางสาวพัสราเป็นน้องคนเล็กครอบครัวรักมาก
ก่อนจะเกิดเหตุน้องตั้งใจกลับบ้านมาดูแม่ที่กำลังป่วย
แล้วก็ฉลองปีใหม่กันในครอบครัว
ภาพซ้ายมือคือนางสาวพัสราผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
แต่กลายเป็นว่าไปไม่ถึงบ้านมาเสียชีวิตซะก่อนค่ะ
น้องช่วงจะกลับแค่ช่วงปีใหม่ไปหาครอบครัวใช่ไหมฮะ ใช่ครับ

บางครั้งก็ไม่ได้กลับหรอกปีนี้ว่าจะกลับไปดูแลแม่
ไปดูแม่ด้วยแม่ก็ ไม่สบาย ล้มล้มแขนหัก
ที่บ้านด้วยนะครับ น้องก็เลยมีความตั้งใจว่าจะกลับไปนี่ใช่ไหมครับ แต่มาเสียซะก่อน
ยังไงขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม ครับ

ผู้โดยสารสามและตัวคนขับรถตู้เองก็เสียชีวิตค่ะ
ส่วนร่างของนายสมนึกคนขับรถตู้ ญาติไม่สามารถมารับศพได้

จะมารับศพอีกทีคือหลังปีใหม่เลยวันจันทร์ที่สองมกราคมนะคะ
ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางในช่วงนี้นะคะ